มลีกครับในรอบรองชนะเลิศนะครับ คู่แรกเนี่ยประจวบ
เอาชนะชลบุรีไปได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูจังหวะนี้ของ
เล่นโมต้านะครับนาทีหกสิบสาม ก็กลายว่าแชมป์เก่า
อย่างประจวบสามารถผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้เป็นทีมแรกครับ
กับทางประจวบเป็นสองทีมที่เข้าชิงกันอีกครั้งครับ
เป็นคู่ชิงเดิมจากการแข่งขันครั้งก่อนซึ่งประจวบเนี่ยเคยดวลจุดโทษเอาชนะ
แล้วก็คว้าแชมป์ครับหักปากกาเซียนมาแล้วนะครับตอนนั้น
เกมรอบชิง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกา